ทีนี้เราก็ไปดูบรรยากาศสดกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะที่ถ้ำหลวงนะคะ
วันนี้พระครูบาบุญชุ่มไปอีกครั้งแล้วนะคะ
ไปกับผู้ปกครองของทีมหมูป่าทั้งสิบสามคนเลยนะคะ
พระครูบาบุญชุ่มเคยไปก่อนหน้านี้ ยี่สิบเก้า สามสิบ มิถุนายน
ท่านออกมาบอกว่าอีก สองสาม วันเจอทั้ง สิบสาม คนปลอดภัย

ท่านไปคราวนี้บรรยากาศเป็นยังไงนะคะ
คุณทัศนัยโคตรทองผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ในพื้นที่นะคะ

สำหรับการเตรียมแผนการในการช่วยเหลือทั้งสิบสามคนออกมาจากถ้ำหลวงนะคะ
ติดตามการรายงานสดจากคุณทัศนัยได้เลยค่ะ
การเดินทางมาของพระครูบาบุญชุ่มในครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สามนะครับ
ท่านก็สามารถสร้างขวัญกำลังใจให้กับเจ้าที่ทุกภาคส่วน
รวมทั้งสื่อมวลชนทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับ
เพียงเท่านั้นนะครับท่านยังมีการนำพระเครื่องที่ท่านนั้นปลุกเสกเอง
แจกให้กับสื่อมวลชนด้วยซึ่งเป็นการสร้างขวัญกำลังใจได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ
รวมทั้งทางด้านของพมจังหวัดเชียงรายเองก็เตรียมเยียวยาทางด้านของครอบครัวทั้งสิบสามชีวิตที่ยังคงติดอยู่ในถ้ำครับ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมากันก่อนนะครับเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ
พระครูบาบุญชุ่มก็เดินทางมาที่ถ้ำหลวงแห่งนี้อีกครั้งพร้อมกับทางด้านของพ่อแม่ของสมาชิกทีมหมูป่า คนครับ
ทันทีที่รถของพระครูบาบุญชุ่มจอดที่บริเวณปากทางเข้าถ้ำพระครูบาได้รีบเดินเข้าไปในถ้ำทันทีครับ
ตามด้วยพ่อแม่ของเด็กทุกคนที่ทุกคนนั้นต้องมีป้ายชื่อเขียนเอาไว้ป้องกันบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องตามเข้าไปในถ้ำ
โดยมีการดูแลอย่างเข้มงวดจากทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อให้ทุกคนนั้นสามารถเดินทางเข้าไปทำพิธีที่ศาลเจ้าแม่นางนอนได้อีกครั้ง
หลังจากที่ครบกำหนดสามวันที่ท่านนั้นทำการภาวนาจิตปิดวาจานับตั้งแต่พบทั้งสิบสามชีวิตในถ้ำตั้งแต่คืนวันจันทร์ที่ผ่าน
วันนี้ก็เข้าสู่วันที่สิบเอ็ดแล้วนะครับ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าทำให้ทุกคนนั้นมีขวัญกำลังใจเพิ่มมากขึ้น
ท่านเองก็มีการนำวัตถุมงคลคือพระเครื่องมาแจกให้กับนักข่าวทุกคน
ที่เข้ามาทำข่าวในพื้นที่ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยครับ
ซึ่งก่อนหน้าที่พระครูบาบุญชุ่มจะเดินทางมาในช่วงหกโมงเย็นนะครับ
มีน้องเป็นเพื่อนนักเรียนที่รู้จักกับน้องในทีมหมูป่าทั้งหมดที่ติดอยู่ในถ้ำนั้น
เดินทางมาที่นี่ครับบอกว่าตั้งใจจะมาร่วมร้องเพลงคริสเตียน
ซึ่งต้องการจะไปร้องที่บริเวณปากทางเข้าถ้ำ
แต่ว่าก็ไม่สามารถเข้าไปได้เพราะว่ายังคงมีการปฏิบัติหน้าที่อยู่
ก็ได้เพียงแต่ยืนร้องเพลงอยู่ที่บริเวณถนนทางเข้าเท่านั้น
ความหมายของการร้องนั้นต้องการจะสื่อถึงเรื่องของการให้กำลังใจเพื่อน

แล้วก็บอกว่าเสียงร้องเพลงทั้งหมดนี้จะดังเข้าไปถึงในถ้ำ
ได้ยินแล้วก็กลับออกมาโดยเร็วนะครับไปฟังเสียงน้องน้องร้องเพลงกันหน่อยครับ
ทรงรักษา ตามพระสัญญา ที่ทรงประทานให้ ไม่มีเหลืออะไรแล้ว ที่ยากเกินไป มารวมใจ เชื่อใน พระเยซู
วันนี้ยังคงดำเนินไปตามแผนที่วางเอาไว้
ก็คือเรื่องของการสูบน้ำออกจากถ้ำให้ได้มาก
ระดับน้ำวัดเมื่อสักประมาณหนึ่งทุ่มที่ผ่านมานะครับ
ระดับน้ำปากถ้ำลดลงจากสามสิบห้าเซนตอนเจ็ดโมงเช้าเหลือสามสิบเซนตอนหนึ่งทุ่ม
ระดับน้ำด้านในถ้ำระยะทางสามร้อยเมตรจากปากถ้ำจากสี่สิบสามเซนเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่สี่สิบห้าเซนนะครับ
แต่ว่าช่วงเย็นนั้นเพิ่มขึ้นมากไปอยู่ที่เก้าสิบห้าเซนตอนนี้ก็เริ่มลดลงมาแล้ว
ส่วนระดับน้ำด้านในถ้ำระยะทาง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรจากปากถ้ำล่าสุดอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด เซนติเมตร
ซึ่งถือว่าก็ยังสูงแล้วก็ยังไม่สามารถทำให้ ชีวิตนั้นออกมาจาก ได้นั่นเองนะครับ
ทางด้านของพลโทวิรชนสุคลทปฏิภาครองโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีครับ
วันนี้ก็เดินทางมาที่บริเวณปากทางเข้าถ้ำและกองอำนวยการด้วย
แล้วก็มีการพูดคุยกับผมให้สัมภาษณ์บอกว่ารัฐบาลเนี่ยมีความเป็นห่วงเด็กและครอบครัวที่ประสบเหตุในครั้งนี้
จึงสั่งให้ทุกหน่วยงานนั้นพยายามช่วยเหลืออย่างเต็มที่
แต่ว่าในขณะนี้ก็ถือว่าภารกิจนั้นยังไม่สำเร็จจนกว่าทั้งสิบสามคน

กลับออกไปอยู่กับครอบครัวแล้วก็ไปเรียนหนังสือได้นะครับ
รวมทั้งจะมีการนำโมเดลเรื่องของการกู้ภัยในครั้งนี้
ไปเป็นโมเดลไปเป็นแผนในการปฏิบัติการ
แล้วก็ล่าสุดนะครับก็บอกว่ามีการเตรียมงบประมาณในการช่วยเหลือชาวนารวมทั้งเกษตรกรชาวบ้านรอบๆพื้นที่ที่มีผลกระทบจากเรื่องของการระบายน้ำตอนนี้รัฐบาลก็พร้อมที่จะดูแลอย่างเต็มที่นะครับ
อีกหนึ่งภาคส่วนที่เตรียมพร้อมช่วยเหลือทั้งสิบสามชีวิตรวมทั้งครอบครัวคือ
พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพมเชียงบราย
ตอนนี้มีการวางแผนช่วยเหลือทั้งสิบสามคนและครอบครัวหลังออกจากถ้ำได้ครับ
เยี่ยมครอบครัวเก็บข้อมูลว่า
ภารกิจนี้เป็นการดูแลด้านสังคมตามปกติ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเข้าไปติดอยู่ในถ้ำหลวงแห่งนี้โดยตรง
แต่ว่าต้องดูแลกันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ
แต่ว่าถ้าเรื่องใดนั้นไม่เกี่ยวข้องกับพม.
ก็จะมีการประสานให้กับหน่วยงานอื่นดูแลกันต่อไป

โดยจะมีเกณฑ์วัดระดับความเดือดร้อนที่เกิดขึ้น
ก็จะมีการไปตรวจสอบความจริงของครอบครัวทั้งร่างกายจิตใจสังคม
แล้วก็จะแบ่งเจ้าหน้าที่เป็นสายลงพื้นที่
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการลงพื้นที่เก็บข้อมูลครับ
จากเด็กแล้วก็ต้องมีการช่วยเหลือผู้ปกครองทั้งสิบสามครอบครัวด้วย
จากว่ามีการเดินทางมาเฝ้าภารกิจนี้เป็นเวลานานต้องขาดงานหลายวัน
ก็ต้องไปดูนะครับว่าจะสามารถกลับเข้าไปทำงานได้หรือไม่
มีรายได้เพียงพอในการเลี้ยงดูครอบครัวหรือเปล่านะครับ
ส่วนการนำภาพเด็กไปนำเสนอที่มีภาพมีคลิป
เรื่องของภาพซูบผอมในถ้ำนั้นยืนยันว่าสามารถทำได้
เพราะว่าเด็กนั้นเป็นผู้ประสบภัยเป็นผู้พัดหลงในถ้ำ
ไม่ได้เป็นผู้ที่กระทำผิดหรือว่าจะมีผลกระทบต่ออนาคตเด็กในระยะยาวต่อไปครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาผมมีโอกาสได้ไปพูดคุยกับป้าธรรม

ก็ฝากบอกมาขอบคุณทุกคนสำหรับทุกกำลังใจที่ส่งมาให้กับครอบครัว

แล้วก็หวังว่าโค้ชเอกนั้นจะได้รับกำลังใจนี้จากทุกคนไปนะครับ
โพทองรายงานสดจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายครับ

ครับโอ้โหก็อยู่ในถ้ำกันนะ
ตอนนี้สิ่งที่พ่อแม่รอที่สุดเนี่ยก็คือคงอยากจะได้ยินเสียงลูก
แต่โทรศัพท์กำลังลากสายกันอยู่
ก็พยายามอยู่นะคะตอนแรกคาดว่าเมื่อคืนอาจจะเช้าวันนี้แต่ก็ยังไม่ได้
แต่น่าจะไม่นานน่าจะไม่นานเพราะว่าทุกหน่วยงานยังคงเดินหน้ายังไม่ได้หยุดเลยนะคะ